บอกว่าเขาไม่รู้เห็นเรื่องของการขายทัวร์
คือเขาก็เป็นสมาชิกเหมือนถูกหลอกมากลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นแล้วก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
มีข้อมูลออกมาบอกว่ามีในทุนชาวฮ่องกงช่วยอยู่
ในการซื้อตัวในการจองที่พัก

ก็เป็นกลุ่มของผู้บริหารนะฮะในบริษัทเวฟเอเวอร์หกคน
ซึ่งมีนางสาวพระศิษย์อรินชะลาเพ
หรือว่าเรารู้จักตอนนี้คือสินแสโชกุล
เป็นสาวธอมเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ข้อหารร่วมกันช่อกงประชาชนจัดทัวร์ญี่ปุ่น
แบบขึ้นเครื่องบินเช่าหมอลำแล้วก็ปล่อยลอยแพ้
ผู้เสียหายนับพันคนที่สุวรรณภูมิ
ก็ทั้งหกคนเดินทางไปให้ข้อมูล
แล้วก็มอบเอกสารที่เกี่ยวข้องให้กับตำรวจ
คือพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
นางสาวธันวลัยน้ำแก้ว
ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทบอกว่า

เขาได้รับการชักชวนจากสินแสโชกุฎ
ให้เธอสมัครเป็นสมาชิกเพื่อซื้ออาหารเสริม
แล้วก็อยากให้เป็นกรรมการบริษัทด้วย

เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้เข้าไปมีส่วนรู้เห็น
แต่ว่าใช้แค่ชื่อเนี่ยเอาไปใส่เอาไว้ใน
รายชื่อของกรรมการบริษัทโดยไม่ต้องลงทุนใด
แล้วก็ไม่ได้มีการประชุมบริหารใดเลย
แล้วแต่ว่าจะได้เงินปันผลของบริษัท

ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็มีการเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงกับญี่ปุ่น

เขาเอางบประมาณด้านการโฆษณาของบริษัทมาใช้

ถ่ายรูปคู่กับสินค้าของบริษัท
เพื่อเอาไปลงเป็นโปรโมชั่นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่า
ถ้าคุณมาลงทุนแล้วคุณจะได้ไปเที่ยวแบบนี้

ค่ะเออแบบนั้นแล้วก็กลายมาเป็นบอกต่อกันแบบนี้นะครับ
ด้านตำรวจคือพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลก็บอกว่า
กรรมการทั้งหกคนเนี่ยยังอยู่ในฐานะพยานที่เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
โดยจากการสอบส่วนพบว่าทั้งหมดสมัครเป็นสมาชิกเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
แต่ว่าฟังดีนะฮะมีหกคนสมัครเข้าไป
แต่มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ได้สินค้าครบตามจำนวนอีกห้าคนไม่ได้นะครับ
ส่วนผู้เสียหายในคดีนี้คาดว่าทั่วประเทศจะมีมากกว่า หนึ่งพัน คน
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานของพนักงานสอบสวนนะครับ
โดยขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่แจ้งข้อหาฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือข้อหาอื่นใดกับสินแสโชกุ
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนั่นเองครับ
หกคนเนี่ยนะมีท่าน
เดียวที่จ่ายสตังค์ไปแล้วเป็นสมาชิกแล้ว
ได้ครบ อีกห้าท่านไม่ครบ ก็สอให้เห็น

นะฮะถ้าเกินสิบคนมันก็
เป็นช่อกงประชาชนที่มาที่กองปราบ
นี่ประมาณสักสองร้อยเศษๆนะฮะ
ค่าเสียหายประมาณสองล้านเศษนะครับ คาดว่าทั้งประเทศ
นี่น่าจะมีเป็นพันนะครับเป็นหลักพัน
กฎหมายฮะแจ้งที่ไหนก็ได้ฮะแล้วก็
แจ้งให้เขาส่งมารวมที่กองปราบ ท่านค่ะ

เนี้ยค่ะยังมีรายงานข่าวมาว่ายังมีบางสอนอที่ให้มาแจ้งกองปราบในท้องที่ไม่รับเพราะว่าถือว่าอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ไกลจาก ก็ท้อง
ท้องที่ไหนไม่รับก็ให้มาบอกผมนะฮะ
นะฮะ ท้องที่ที่ไม่รับก็ละเว้นปฏิบัตินะครับ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า
นางสาวชุติมนต์ศรีเทพ
หรือเฮเลนที่ถูกนำภาพไปประกอบในใบโฆษณา
นาก็ที่ไปเที่ยวโอซาก้าเนี่ยนะครับที่ญี่

เมืองร้อนไปทริปสุขภาพดีที่โอซาก้า

เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนพร้อมยืนยันความบริ
สุดใจว่าเธอไม่ได้ร่วมช่อกงเลย

แสโชกุลแต่อย่างใดโดยยอมรับว่าใบโฆษณาท่องเที่ยว
ดังกล่าวตนเองเป็นผู้จัดทำขึ้นมา
เพื่อส่งให้กับกลุ่มเพื่อนที่จะร่วมเดินทางในทริป
เที่ยวด้วยกันเพราะถูกสินแสโช
กุลชักชวนให้ไปลงทุนแต่ไหวตัวทัน
จึงได้เงินคืนทั้งหมดนะครับ
คุณเฮเลนเขาเจอกับหญิงสาวชาวฮ่องกงนี้เขาพยายามไป
อบถามข้อมูลนะเบอร์โทรศัพท์รายละเอียดทริปแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้บอกแล้วซินแสเนี่ยก็ให้เหมือน
บอดี้การ์ดสองคนมาพาตัวหญิงสาวชาวฮ่องกงออกไป
แต่ทีนี้คุณเฮเลนเขาก็รู้สึกว่าผิดสังเกตแล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาบอก